คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้พฤติการของคนร้ายโอ้โหแนบเนียนหลายอย่าง
ล่อลวงนั่นล่อลวงนี่มีผู้ชายคนหนึ่งทำทีไปดื่มไปกินอยู่ในร้านคาราโอเกะ
พอเรียกเก็บเงินบอกว่าเออไม่มีเงินสดเลย
พอนั่งรถไปปุ๊บผู้ชายคนนี้มันพาไปที่เปลี่ยวเลยแล้วก็ไปจอดรถ
ข่มขืนเจ้าของร้านใช่เจ้าของร้านบอกโอ้โหดีนะที่แบบ อย่างนั้นเลยเหรอ
พยายามสู้แล้วก็หนีออกมาได้เนี่ยค่ะแล้วคนร้ายคือแสบจริงจริงนะ
คือก่อนหน้านี้ก็ไปกินข้าวก็ไม่จ่ายสตังค์มาร้านคาราโอเกะก็ไม่จ่ายสตังค์
อ้างว่าไม่มีเงินสดจะไปกดเงินแล้วก็จะไปข่มขืนเจ้าของร้านเขาด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านสวนอาหารนภาลัยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
นางสาวสุนีจันแก่นหรือเจี๊ยบอายุสามสิบเก้าปีเป็นเจ้าของร้านและเป็นผู้เสียหายนะคะ
คือเธออนุญาตให้ทีมข่าวของเราสัมภาษณ์แล้วก็ให้เห็นหน้าค่าตาเธอนะคะ
เธอบอกว่าเธออยากจะให้เป็นอุทาหรณ์นะคะเปิดหน้าเธอได้บอกชื่อเธอได้
เธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพบ้านโป่ง เธอถูกคนร้ายเอาสิ่งของคล้ายปืนขู่เธอคือจ่อหัวเลยนะคะ
พยายามจะข่มขืนเธอบอกว่าถ้าขัดขืนจะฆ่าทิ้งแต่โชคดีเธอหนีมาได้
เราเลยให้คุณคารินกมุตโยธินนักข่าวของเราไปคุยกับเธอมานะคะ
แล้วก็ไปที่ร้านของเธอด้วยร้านก็กำลังเตรียมสิ่งของจะเปิดร้านนะคะ
เขาเปิดร้านสองทุ่มตัวผู้เสียหายคุณเจี๊ยบคนนี้เธอก็เล่าให้ฟังนะคะ
เซ้งร้านมาจากเพื่อนสองเดือนแล้วไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไร
มาเกิดเรื่องนี้แหละค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สามมกราคมนะคะ
นายประคองรูปเหมาะหรือในต้นอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
มานั่งกินที่ร้านอาหารตามสั่งฝั่งตรงกันข้ามร้านของเธอ
จากนั้นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งก็พาในต้นคนนี้มานั่งในร้านเธอ
ระหว่างที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่อะค่ะเธอก็ไปนั่งคุยด้วย
ก็เหมือนกับไปคุยกับลูกค้านะในต้นสั่งเบียร์สี่ขวด
อะก็นั่งดื่มไปด้วยกัน เที่ยงคืนร้านปิดค่ะ ครับ
ในต้นก็เรียกพนักงานให้ไปเก็บเงิน เช็คบินมา สองพัน บาท
ต้นบอกเออไม่มีเงินสดติดตัวเลยเดี๋ยวไปกดเงินให้ที่ปั๊มน้ำมัน
เธอบอกว่าก็เชื่อใจนะก็ขึ้นรถไปด้วยจะได้ไปเอาเงิน

ต้นบอกจะไปกดเงินอะไปด้วยจะได้ได้เงินสองพันเนี่ย
ระหว่างทาง ในต้นขับรถออกนอกเส้นทางไปสองสามโลเลยนะคะ
แล้วก็เป็นทางเปลี่ยวมืดด้วยเธอก็เริ่มเอกใจ
พยายามบอกในต้นว่าเออกลับไปส่งที่ร้านเถอะ
แต่ในต้นบอกว่าเดี๋ยวไปเอาเงินที่บ้านให้แทนก็แล้วกัน นี่พอ ครับ
ไปถึงจุดเกิดเหตุแถวแถวสถานีรถไฟหนองประดุก
ในต้นจอดรถเลยค่ะตรงนั้นเปลี่ยวแล้วก็มืด
ลวนลามเธอขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอแต่เธอขัดขืน
แล้วในต้นเอาสิ่งของคล้ายปืนนะคะมาจ่อหัวเธอ
แล้วก็พูดว่าจะยิงให้ตายถ้าไม่ยอมเธอตกใจนะคะ
แต่เธอบอกเลยว่าถ้าจะข่มขืนกูมึงยิงกูให้ตายไปเลยดีกว่า
นี่คือยอมตายอะถ้าจะมาข่มขืนกันแต่เธอบอกว่าจังหวะนั้นนะคะ
มือเธอก็ควานไปใต้เบาะเจอขวดเธอก็หยิบขวดใต้เบาะขึ้นมา
เธอบอกว่าเธอนึกอะไรไม่ออกครับเธอพยายามจะเอาขวดตีหัวเธอเอง
ตีตัวเองนะ อ่า ตีตัวเองค่ะ สี่ห้าครั้งเธอบอกว่าถ้าตีหัวเธอเอง
หัวแตกเป็นอะไรขึ้นมาในต้นต้องตกใจพาไปส่งโรงพยาบาล
จะได้ไม่ข่มขืน ครับ อ่าทำไมฮะ ถูก แต่หัวไม่แตก
เพราะมันเป็นขวดเปล่า ใช่ อ๋อน้ำหนักมันน้อย อ่า
ไปตั้งสี่ห้าทีนะครับเธอบอกว่าพอได้จังหวะที่ในต้นเผลอค่ะ
เปิดประตูรถวิ่งข้ามทางรถไฟไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
อืมในต้นก็เลยตกใจ ขับรถหนีไป เธอบอกว่าระหว่างที่อยู่ในร้านเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุในต้นลวงไปเนี่ยนะ ในต้นบอกว่าเออไปขึ้นไปร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวจะคล้องพวงมาลัยให้พันหนึ่งเธอก็ขึ้นไปร้องเพลงให้นะ
ในฐานะเจ้าของร้านไงก็ต้อง entertain ลูกค้าเนอะในต้นไม่เห็นเอาพวงมาลัยพันหนึ่งมาคล้องคอให้เลย
แล้วในต้นบอกว่าไม่มีเงินสดติดตัวเธอบอกจังหวะนั้นก็ไม่ทันเอกใจ
เพราะเห็นว่าร้านอาหารตามสั่งฝั่งตรงกันข้ามเป็นคนพาในต้นเข้ามาในร้านเธอ
ครับเธอก็เลยรู้สึกว่าเออคงจะรู้จักกันกับร้านอาหารตามสั่งคงเป็นคนกันเองอะ
ไม่น่าจะมาแบบชิ่งไม่จ่ายเงินอะไรแบบเนี้ยแต่พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เธอบอกว่าโอ้โหอยากจะปิดร้านเลิกกิจการเลยอะ
ครั้งแรกและคงจะเป็นครั้งสุดท้ายคิดว่าจะปิดร้านจะไม่ทำแล้วด้วย
มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เห็นไหมว่าเป็นป่าช้า
เดี๋ยวกูยิงทิ้งตรงนี้เลยว่าอย่างเงี้ยตอนนั้นมันมืดมาก
เราเชื่อป่าช้าจริง แล้วเราเห็นปืนไหม?
ตอนนั้นยังไม่เห็นปืนยิงกูให้ตายเลย
ถ้าเกิดมึงจะข่มขืนกูยิงกูให้ตายเลยปัญหามันจะได้จบ
แล้วเรื่องมึงไม่จบแน่เดี๋ยวกูยิงตายเลย

มันเป็นแท่งแล้วเป็นอย่างเงี้ยถามว่าในตอนนั้นอะสติแตกไปแล้วอะ
ควบคุมอันนี้ไม่อยู่แล้วก็คือแบบ
ต้องโวยวายต้องอะไรอย่างเงี้ยเปิดประตูแล้วก็วิ่งเลย
ไม่คิดอะไรเลย แล้วตอนที่วิ่งนั้นเขาตามไหมฮะเราเห็นไหม
ก็คือเราเหลือบตามองว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดมันตามเราตามเราทันแน่
เราเป็นผู้หญิงเราจะวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นใช่ป่ะเราก็ลืมตามอง
มันอะเปิดประตูออกมาแล้วมันตะโกนขึ้นมาว่ามึงวิ่งมึงวิ่งหนีไป
มึงวิ่งหนีจับมึงวิ่งหนีไปเลยมึงวิ่งหนีไปเลยว่าอย่างนี้
ผู้เสียหายก็เลยพานักข่าวของเราไปชี้จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
นี่ค่ะเป็นที่แบบรกร้างเลยอะอืม
ไม่มีบ้านคน แล้วพอกลางคืนมันมืดมากนะคะ
ไม่มีแสงไฟส่องสว่างขนาดไปกลางวันยังดูสิ
เปลี่ยวเงียบเลยนะคะเนี่ย ส่วนเจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม กับร้านของคุณเจี๊ยบอะค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าในต้นคนก่อเหตุเนี่ยไปนั่งกินข้าวที่ร้านเขาก่อน อ่า
แล้วก็ไปกินเหล้าต่อที่ร้านของคุณเจี๊ยบที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกัน เจ้าของร้านอาหารตามสั่งบอกว่าในต้นไปสั่งข้าวกินในร้านแล้วให้เจ้าของร้านไปซื้อเครื่องดื่มให้ที่ร้านขายของชำอะดู ดิแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้เงินทีหลังนะ ครับ อ่า
เงินก็ไม่มี เจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งบอกว่าก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอในต้นกินข้าวเสร็จ ก็จะไปนั่งร้านของคุณเจี๊ยบที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามคล้ายๆกับร้านคาราโอเกะอะค่ะ เออ อ่า
เธอก็บอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรว่าร้านมันอยู่ใกล้กันแล้วในต้นดูเป็นคนแบบเออเหมือนเป็นมิตรชวนสามีเธอไปนั่งกินด้วยกันไหมล่ะอะไรแบบนี้

เธอบอกว่าในต้นไม่จ่ายเงินเธอด้วย เธอไปซื้อเครื่องดื่มให้ที่ร้านขายของชำด้วยค่าข้าวด้วยบุหรี่ด้วยเนี่ยตั้งหลายบาทซื้อเหล้าว่าสองร้อยกว่าบาทแล้วว่าบุหรี่ซองนึงอะ เธอบอกว่าช่วงประมาณเที่ยงคืนค่ะเห็นรถของในต้นน่ะขับออกไป น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่พาเจ้าของร้านก็คือคุณเจี๊ยบอะ อืม อืม
ลวงไปจะไปล่วงละเมิดอะค่ะ พี่ก็บอกไม่ได้หรอกไม่มีตังค์ไม่ให้เซ็น
เดี๋ยวพี่ก็จัดการก่อนเขาให้พี่จัดการก่อน

ก็คือก็คือยังไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงินพี่จ่ายเองเพราะเขายังไม่ได้ไปกดตังค์
รถคันนั้นไปแล้วเนี่ยเขาจ่ายตังค์ที่ร้านนั้นยังไปดูซิ
อันนี้เขาก็ถือไม้ฟาดไปตรงนู้น
จะไปตีเขาไงว่าไม่จ่ายตังค์ใช่ไหม

เห็นผู้หญิงขึ้นรถไปด้วยเขาก็เลยบอกโอ้เขาไปด้วยกัน
ไปกดตังค์แล้วทำไมเขาไม่เอาเพื่อนไปด้วย

ร้านนี้ก็คงกะว่าอ๋อนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านนู้น อ่า เดี๋ยวก็คงมาจ่าย
ร้านนู้นก็บอกว่าอ๋อเห็นกินข้าวอยู่ร้านนี้เดี๋ยวก็คงมาจ่าย
ไอ้นี่มันก็หลอกเขาไปเรื่อยเนอะ แสบจริงค่ะ
ผู้กำกับสพบ้านโป่งก็เลยบอกว่าได้รับการประสานจากผู้กำกับสพนครชัยศรีว่าจับในต้นได้นะคะ
ครับระหว่างที่ขับรถผ่านด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะ นี่คนนี้นะ
นี่ค่ะแล้วคุณผู้ชมคะแสบจริงค่ะ
เพราะตำรวจบอกว่าไปดูประวัติของในต้นคนนี้นะคะคดีติดตัวเพียบค่ะ
มีคดีชิงทรัพย์ที่สพสมเด็จจังหวัดกาลสินตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก อืม
คดีวิ่งราวทรัพย์สพเมืองนครปฐมเมื่อปีที่แล้ว
ล่าสุดก่อเหตุในลักษณะเดียวกันนี้ค่ะในพื้นที่สพชะอำจังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็มาก่อเหตุล่าสุดก็คือพื้นที่สพบ้านโป่งก็คือที่ร้านของคุณเจี๊ยบอะค่ะ โอ้โห
แล้วต้นก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่ต้นอ้างว่าไอ้ที่เอาแท่งอะไรไปจ่อหัวคุณเจี๊ยบในรถที่จะล่วงละเมิดเนี่ยนะไม่ใช่ปืน
เป็นท่อเหล็ก แล้วก็รับสารภาพว่าเนี่ยมันเป็นแค่เหล็กสีดำอย่างนี้ค่ะ
ผู้เสียหายก็เลยไปชี้ตัวแล้วยืนยันว่าอ๋อเนี่ยคนนี้จับไม่ผิดตัว
ต้นเนี่ยก็เลยแจ้งข้อหานะคะ
พาไปเพื่อการอนาจารย์

รับตัวไปดำเนินคดีต่อนะคะ

ก็ต้องให้ตำรวจแจ้งข้อหาเยอะ